ขอน้อมเกล้าถวายพระพรเหนือเกษี
พระบรมราชกุมารีศรีสยาม พสกนิกรก้องพระเกียรติเทิดพระนาม
พระอัจฉริยะเจริญตามพระเจ้าแผ่นดิน
ขอพระองค์ทรงอยู่เป็นมิ่งขวัญ
เฉลิมพระชนมมงคลสวัสดิ์พระชันษา
น้อมใจภักดิ์สดุดีด้วยวิญญา
เทพเทวาถวายพระพรทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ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
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้

เราสองคนนะครับทางไทยรัฐทีวีนะครับช่องสามสิบสองแบบนี้นะครับ
กับการแข่งขันนะครับร้องเพลงลูกทุ่งที่ไม่เหมือนใคร

เพราะนี่คือรายการ ร้องได้ให้ล้าน นะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้โหยะ

ใครที่มีความรู้ในเพลงลูกทุ่ง

เงินร้านจะอยู่ไกลแค่เอื้อม

คงไปโรงพยาบาลแน่นอนเพราะคอเคล็ด
ทีนี้เราจะพูดกันอย่างนี้ทั้งรายการหรือไงจากคุณนายจ๋า

นอกจากอยากให้สมัครเล่นเกมแล้ว

ที่ออกไปทางสุพรรณแล้ว

นี่ก็แต่ก่อนนี้

หรือว่าอินเดีย

ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเอาเสียงเอาเสียงนี้

เออ ใช่ ยินิชา

ยุค เฮ เฮดูนะเฮดู เดี๋ยววันนี้

คุณสังคุณทิพย์คุณจิ้งจกเขียวคุณเต้แล้วก็คุณบุ๋มค่ะ

เขาบอกว่าคนเรานี่นะครับมีการปรับตัวนะครับ
ยิ่งอยู่กันไปนานยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเนี่ย
แต่ละคนเนี่ยจากเป็นธรรมดาธรรมดาในวันนี้

เขาเรียกว่าดูดีขึ้นเรื่อยโดยเฉพาะ

เป็นไงใส่เสื้องามใส่เสื้อแขนกระดิ่งด้วย
สวยงามนางฟ้า
ตาน มันเข้ากันจริงเลย
ที่เขาสวยงามเพราะได้รัศมีจากผมไป
ไม่นะฮะเขาเรียกว่าข้อเปรียบเทียบ
อยู่ใกล้คุณสังคุณทิพย์ยิ่งดูดีดูดีขึ้นไปเรื่อย
รัศมีนี่จะเป่งออกจากทางนี้ค่ะ

มีอีกนะฮะสวยจริงเลยนะฮะ

ใส่เสื้อสีน้ำเงินหมายความว่า

ผมไปบอกว่าผมต้องใส่ชุดน้ำเงินวันนี้
ยังไงผมต้องขึ้นร้องให้ได้

มีจุดขาวเป็นเกลื่อน

ได้เงินแบบบริสุทธิ์
จิ้งจกเขียวเนี่ยไม่เคยได้ออกทีวีแบบนี้
พอได้ออกรายการร้องได้ให้ล้านแล้ว

ไม่ว่าจะคุณแม่ที่อยู่เมืองจันทร์

มาทวงตังค์จิ้งจกเขียว บอกเดี๋ยวรอให้จิ้งจกเขียวได้ล้านหนึ่งก่อนค่อยมาทวง แม่ใจเย็นยังไง
ถ้าไม่ได้ห้าเพลงก็สิบเพลงแหละ ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ

คนเป็นดีเจนี่ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างครับคุณเต้
คืออันดับแรกคือต้องชอบเพลงก่อนครับ

น้ำก็ดีเจส่วนใหญ่ก็อยู่คนเดียว

แล้วถึงเวลาก็เป็นคนถ่ายทอดให้คนเขามีความสุขมากที่สุด
แล้วก็ต้องมโนภาพไปนะคิดว่าคนฟังเรานี่
ขับรถอยู่มั่งอยู่นู่นอยู่นี่มั่งใช่ไหม มันก็มีบ้างครับมันก็ต้องมีบ้าง ใช่ครับ ดีเจต้องเก่งนะฮะ ค่ะ แล้วก็นี่คุณบุ๋มนะครับ
จะเป็นคนที่พูดน้อยที่สุดนะในจำนวนผู้แข่ง
บุ๋มตื่นหรือยังคะ ตื่นแล้ว ตื่นแล้วค่ะ เหมือนเธอแบบจะจ้องมันจะมาร้องเพลงจะมาเอาเงินรางวัล
กันอย่างเดียวเลย นะฮะ ใช่ อะไรนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวมาดูพี่ๆก่อนค่ะเป็นแนวทาง อ๋อมาดูพี่ๆก่อน อย่าดูนานนะครับอย่าดูนานแล้วอยู่นานเหมือนคุณสั่งนี้ไม่ดีนะ มากี่ทีกี่ทีเดี๋ยววันนี้จะกด
ร้องเพลงของคุณสังทองก็ชอบ

ขอบคุณค่ะ
คุณบูซาวันนี้หอบฮิ้วอุปกรณ์อะไรขึ้นมาด้วยครับ

คุณมูซานี่นอกจากจะร้องเพลงได้

โทรจากบางตีถนัดดูดเหรอฮะ ก็

ถือขึ้นมาต้องเป่าได้

อันนี้มันยังไม่เป็นเพลงเลยนะฮะ
ใช้ดงใช้ได้อะไรคุณอย่ามาหลอกสิ

อินเดียเนี่ยปกติเวลาเขาเป่าเป่าเขาต้องเรียกงูได้นะ
เหรอฮะ ต้องหางูแล้ว เพื่อเดี๋ยวลองดู
อาจจะโผล่มาจากหัวใครแถวนี้แหละ

ทางด้านซ้ายมือเลยค่ะเริ่มกระดิกแล้ว

ลงขวารับของชำรวย

ลักษณะ เป็น งานศพ

ก็เพลงมันเศร้าเหลือเกิน

นี่ยังไม่ทันร้องเลยนะฮะยังไม่ทันเริ่มการแข่งขันเลยอุตส่าห์ให้ไปพักมาเนี่ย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
หมื่นบาทวันนี้จะมาเริ่มกันที่เพลงที่หกนะครับแปดหมื่นบาท
และตัวช่วยก็เหลืออยู่หนึ่งแผ่นป้ายที่เลือกได้เพลงที่หกมูลค่าแปดหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วสมาธิคุณดีนะครับอินโทรเพลงที่หก มาเลยครับ
โอ้โหไอ้โทยยาวมาก
โอ้โหอินโทรยาวมาก
อินโทรยาวทีเดียว
เรียกว่าล้อทำนองมาเกือบจะทั้งเพลงเลยนะฮะ ค่ะ

ขณะที่บนนี้อากาศเย็น
เอาง่ายรู้จักไหมเพลงเมื่อกี้นี้

เคยร้องไหมคะ ใช่เคยร้องแต่เนี่ยคือปัญหาใหญ่ของผมเลย
แต่ไม่เคยแบบร้องโดยที่ไม่ดูเนื้อ
เพลงนี้ อ๋อเพลงนี้เคยร้องแต่ต้องดูเนื้อตลอด
ใช่ครับก็คือแบบไม่มั่นใจแล้ว

สถานการณ์ตอนนี้หนึ่งตัวช่วยยังเหลืออยู่คุณมูซา
ตัวช่วยที่เลือกไปแล้วคือร้องผิดได้หนึ่งคำ

ที่จะช่วยได้นะฮะเปลี่ยนเพลง
หรือฟังเพลงหนึ่งท่อน

หรือถ้าแบบแนวแนวแมนขอฟังท่อนบันเลง

ไม่รู้ไงแนวร้องได้แล้วไงให้ฟังท่อนลีฟ
โทรฟังไปแล้วหรือว่าถ้าจะให้เด็ดเลยจริงนะ
ถ้าให้เปิดได้ก็คือเพลงเก่งของคุณอันนี้
ถ้าเปิดได้ก็คือโปเชะเลยอะ
ก็ยังเหลืออยู่อีกสามตัวที่คิดว่าน่าจะมีผลดี

โทรหายังมีอยู่ครับแต่อยู่นี่หมดแล้วไม่ใช่ฮะญาติโยม

คุณมูซาคุณถึงทางสามแพ่งแล้วค่ะ
ตัดสินใจให้ดีนะครับ
และตอบผมมาเลยนะครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับเพลงที่หก
คุณมูซา จะเล่นหรือจะหยุดครับ
เล่น Minutes.

ในวาระครบ แปดสิบสี่ พระชนมพรรษานะครับ
ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ

ซึ่งวันนี้ครับผมก็อยากมาร่วมทำบุญนะฮะ